มาเรื่องของความรักดารากุ๊กกิ๊กดารากันดีกว่าค่ะ
กิ๊กดาราค่ะ

เขาบอกว่าเริ่มชัดขึ้นและชัดขึ้น
ความหมอกมัวนี้จะไม่เหลืออยู่แล้วเนี่ยนะ

ถ้ามุติว่ามันชัดขนาดนี้แล้วไปถามเวียกันดีกว่า

พี่เวีย โอ้ อุ๊ย อยากได้เลย ใช้คำว่าอยากได้เลยเหรอ เอาเอาเอาคุณแม่ อุ้ย

ถามว่าตอนนี้เหมือนเราชัดเจนกับเบลล่ามากขึ้นใช่ไหมแฟนๆว่ายังไงบ้าง
เขาก็เลยตอบว่าก็แฟนละครก็ไม่ได้อะไรหรอกครับก็ติดตามงานของเราแล้ว
แต่เขาก็คงปกติมั้งครับนะก็คงจะชื่นชอบเพราะว่าเขาก็เป็นแฟนคลับที่ชื่นชอบ
เรามานานเราก็ทำอะไรเขาก็คงจะเห็นด้วยอ่านี่ไง นี่ไงนี่ไง ก็เลยถามต่อเลยอืมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ที่เป็น เขาบอกให้ไปที่หนองย่าป้องเพชรบุรีได้เจอแน่ผีกระสือ

พี่ไปซีไปกับพี่มดดำอะ แสงแสงไฟจากแก๊งจับหมาครับส่งไปถ่ายประเทศเพื่อนบ้าน เอาต่อ ต่อ อ๋อ เบียร์เขาบอกว่า
เคยเห็นแฟนคลับนะแท็กเข้ามาเนี่ยตกแต่งรูปนะบางทีเนี่ย รูปอยู่คนละที่นะก็นำมาทำให้มันใกล้ ชิดกัน เออแล้ว ก็ทำอืม อ๋อเรียงมาอยู่ด้วย กัน

อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโปะเข้าไปนะมีดอกมีเดิกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เล่าให้น้องเขาฟังมาว่าผมก็ไม่ได้ดูคนเดียว ให้น้องเขาดูด้วยเหมือนกัน อาจารย์คนดูด้วยกัน ว่าอะไรคะ แต่มีกระแส อีกด้านหนึ่ง
ไม่ปลื้มเบลล่าที่ตอบเรื่องเวียไม่ชัดเจน นี่เวียเขาตอบงี้หรอก อืม
ไม่หรอกครับก็แล้วแต่บางคนหลายคนก็หลายความคิด
ซึ่งจริงผมไม่ได้ตอบไปชัดเจนแล้วว่าเราก็เรื่อย
ก็ไม่ได้ชัดเจนแล้วก็เรื่อยเราก็รู้จักกันมานาน
เราก็ได้เจอกันบ้างพัฒนากันไปเรื่อย